สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเศรษฐีป้ายแดงวันนี้ไม่ต้องพามาบุกอยู่ที่นี่เลยค่ะ
ตลาดนัดวังหินหรือที่ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกกันว่าตลาดนัดเจ้าแม่กวนอิ่มนั่นเอง
แต่ร้านนี้มีร้านเด็ดร้านดังที่เขาบอกว่าโอ้โหขายจนกลายเป็นเศรษฐีป้ายแดงไปเรียบร้อย
มีร้านไหนยังไงบ้างตามเข้าไปดูด้านในเลยจ้า
แม่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาตะลุยตลาดนัดกันเลย
ซึ่งตลาดนัดซอยเจ้าแม่กวนอิมแห่งนี้เนี่ยตั้งอยู่ระหว่างซอยลาดพร้าววังหิน สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบสาม
เป็นศูนย์กลางชุมชนที่มีของขายหลายต่อหลายอย่างแต่ร้านหนึ่งที่ขึ้นชื่อว่าขายดีสุดสุดประจำตลาดนั่นก็คือ
ร้านต้มยำหัวปลาร้อยเอกบรรเทานั่นเองล่ะครับที่วันวันหนึ่งเนี่ยเขาใช้วัตถุดิบรวมๆกันเกือบห้าสิบกิโลกรัม
ขายแค่สามชั่วโมงหมด เขาทำได้ยังไงถึงขายดีขนาดนี้อย่ารอช้าตามน้องใบตอง
ไปคุยกับพี่น้อยและพี่ทีเจ้าของร้านกันเลยครับ พี่น้อยแนะนำหน่อยว่าที่ร้านเราขายอะไรบ้าง
เมนูอะไรบ้าง อ๋อส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้มยำหัวปลาเนาะ อันนี้อันนี้ไข่ไข่ปลาเลยไหม
ต่อไปยี่สกจ้ะ โอ้ยน้ำลายไหลมากอะฝั่งนี้ก็เป็น ปลากระพงแดงจ้ะ
ปลากระพงแดง อันนี้ปลา ช่อน อันนี้ แม่จ๋าวันหนึ่งขายดีขนาดไหน ปลาช่อนปลาแซลมอน
รายได้ก็ประมาณหกเจ็ดพันต่อวัน แล้วแต่ลูกค้าลูกค้าจะสั่งว่าเออเอาหัวนะ ค่ะ
หัวเนื้อหัวไข่หัวกุ้งอะไรประมาณนี้ค่ะจะรวมกันรวมมิตรทะเลอย่างเงี้ยค่ะ
สิบบาทเองเหรอแม่ ปริมาณเท่าไหร่คะเวลาเราชั่ง ค่ะหกสิบบาทค่ะ ร้อยห้าสิบกรัมครับ
ร้อยห้าสิบกรัมเนาะต่อหนึ่งถุงครับขายกี่โมงถึงกี่โมงคะวันหนึ่ง?
เปิดร้านก็ประมาณบ่ายสามโมงลูกค้าทานได้แล้ว ก็เร็วสุดก็คือทุ่มครึ่ง ค่ะ ปิด
ก็จะมีร้านประจำของเราอะค่ะ ร้านประจำที่เราไปหาซื้อทุกวัน
ปลาแซลมอนอย่างนี้วันหนึ่งเราซื้อกี่กิโล
วันหนึ่งก็ยี่สิบโล

เห็นขายของเยอะขนาดนี้เนี่ย
ในทุกเช้าพี่น้อยและพี่ที
ก็ต้องทำการจัดเตรียมไว้ก่อน

ในการทำต้มยำย่างคาตะไคร้ใบมะกรูด

รวมถึงทำความสะอาดพุงปลาเนื้อปลา

หัวปลาที่จะต้องทำการล้างด้วยสารส้ม
เพื่อลดความขาวไประดับหนึ่งก่อน
จากนั้นจึงนำไปนึ่งกับน้ำสมุนไพร

ส่วนไข่ปลาก็จะต้องทำการต้มกับน้ำซุปไว้ก่อน
โดยจะต้องใส่ขมิ้นเพิ่มเติมเข้าไป
เพื่อให้มีกลิ่นหอมดับขาว
และมีสีสันที่น่ากินนั่นเองล่ะครับ
พ่อจ๋าทำไมต้องตั้งชื่อร้านว่า

ทำไมถึงใช้ชื่อนี้ในการตั้งร้าน
ก็ใช้ชื่อนั้นดูเด่นกว่าครับผม
ให้มีความโดดเด่นขึ้นมาใช่ไหม
คุณพี่ต้องเตรียมอะไรมาบ้าง

น้ำข้นหม้อหนึ่งน้ำใสหม้อหนึ่งครับ
ซึ่งในการทำน้ำซุปทั้งสองอย่างนี้นะครับ
ก็จะเริ่มจากการทำน้ำสต๊อกก่อน
โดยต้มน้ำไปพร้อมกับสมุนไพร
เช่นตะไคร้รากผักชีใบมะกรูด
คาหอมแดงหอมใหญ่

ต้มไว้นานสี่สิบห้านาทีแล้วจึงแบ่งน้ำสต๊อกออกมาทำเป็นน้ำซุปอื่นอื่น
สัดส่วนที่ช่างไว้ใส่น้ำมะขามและน้ำปลา
ส่วนน้ำซุปต้มยำน้ำข้นก็จะใช้เครื่องปรุงคล้ายกัน
เพียงแต่จะไม่ได้ใส่เกลือแล้วจะใส่น้ำพริกเผาแทน
โดยที่จะต้องเคี่ยวให้พริกเผากับน้ำมะขามสุกก่อน
แล้วจึงเติมน้ำสต๊อกลงไปนั่นเองล่ะครับ
งั้นหนูสั่งเลยเอาแบบน้ำใส ที่หนึ่ง
น้ำข้นที่หนึ่งค่ะจัดเลยอยากทำอะไรให้หนูทำเลยหนูกินได้หมด

อันนี้คือเป็นเมนูทะเลรวมน้ำใสจ้ะ
อุ้ยดูสิน้ำลายคือน้ำลายทำไมเนี่ยโอเค
อีกหนึ่งเมนูเดี๋ยวหนูขออนุญาตเข้าไปบุกในครัวเลยไปทำด้วยเลย

ขอเป็นคนต้มคนปรุงเลย
ได้เห็นเมนูแรกที่พิธีทำให้ดูกันไปแล้วน่ากินน่ากิน
เรียกว่าไม่แปลกใจเลยล่ะครับที่ขายดีขนาดนี้ทำเอาน้องใบตอง
บุกเข้ามาแล้วเพราะว่าอยากรู้ว่าเวลาขายเวลาทำต้องทำยังไง
หัวพุงไข่น้ำข้นค่ะอะเราต้องทำ
ถ้าลูกค้าสั่ง อาซา
อันนี้นะนี่นะ อ๋อตัวนี้มีตาใช่ไหมหนึ่งชิ้น ที่มีลูกกระตา ก็จะมีไข่ อันนี้ไข่ว้ายแล้วก็ อันนี้คีบ ตัวนี้หนึ่งชิ้น
หนึ่งชิ้น อันนี้คือฝัก อันนี้คืออะไรคะ อ๋อตรงนี้คือปลา

เพราะว่าน้ำเดือดแล้วน้ำมะนาว

หนึ่งหนึ่งกระบวยครับผมพริกอะจ๊ะหนึ่งเหมือนกัน

หน่อย ครับผม โอเคค่ะ ลงหม้อเลยเหรอคะพ่อ ลงหม้อเลยครับ

เราต้องเริ่มจากน้ำใสก่อนนะนี่ดูนะฝนตกก็กินมันในร่มแบบนี้แหละค่ะ
อืมแม่อร่อยมาก เนื้อปลาแบบสดอะกินแล้วแบบมันสดชื่นอะ
มันมีความเค็มเปรี้ยวแล้วก็เผ็ดมาชิมเมนูที่เป็นหัวพุงไข่
ไข่อันนี้คือเป็นไข่ปลายี่สกนะคะ
จะบอกว่าตัวที่เป็นแบบเนี่ยน้ำข้นอะเขาจะมีรสชาติความต้มยำที่มันมีความหอมมัน
แล้วก็หวานขึ้นมานิดนึงเพราะว่าเขามีทั้งนมแล้วก็เป็นพริกเผา
เลือกไม่ได้ว่าจะต้องสั่งอันไหนเอาเป็นว่าสั่งสองเมนูเลยละกัน
เห็นน้องใบตองชิมแล้วก็หิวตามเลยนะครับ
แต่พออิ่มแล้วก็ถึงเวลาที่จะต้องมาคุยกับพี่น้อยและพี่ทีกันต่อ
ถึงเส้นทางชีวิตว่ากว่าจะมาเป็นร้านนี้ได้
เรียกว่าปูมาด้วยความรักและการต่อสู้จะเป็นยังไง
ให้พี่น้อยและพี่ทีเล่าให้ฟังหน่อยครับ

หนูจะบอกว่าหนูแอบไปสืบเรื่องราวของแม่กับพ่อมา

คือก่อนหน้านี้เราต่างฝ่ายต่างมีครอบครัวแล้วถูกไหม

เจอกันอยู่ที่ร้านต้มยำหัวปลาที่บางบอน

เอาออเดอร์ไปวางอะเขาไม่ได้ยิน
ใครสั่งอะไร ทำไมไม่บอก อะไรอย่างเงี้ย ค่ะ อ่า โอ้ด่า

เราสัมผัสได้เหรอ เวลาเขาเป็นห่วงเขาถามยังไงเขาพูด ใช่ เขาถามว่า

เที่ยวไปรับไปส่งไปหาเราที่ห้อง
อะไรอย่างเงี้ยคือสนิทกับน้องเราก่อนอะไรประมาณเนี้ย

เจ้านายเขาก็รู้ว่าเราแอบแบบคบกัน
เขาห้ามคบกันเหรอในที่ทำงานหรือยังไง

ที่มาจับมือกันมาว่า
มามาขายต้มยำหัวปลาที่นี่

ประมาณแปดร้อย หรอ ได้ครับ

ประมาณ ห้าพัน

ก็แจกตามตลาดนะคะ
ปัญหาของการขายตามตลาดนัดอะ
มันไม่เหมือนกันกับการขายในร้านที่เราเคยทำ

พอลมมาลมตีลมพัดลมเพลงอย่างเงี้ยมันก็จะคว่ำ
ว่าหมดจนคิดว่ากลับไปบ้านจนแบบ
พอแล้วไม่ขายแล้วไม่เอาแล้วอะไรไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมด

ก็คือให้กำลังใจเขาแบบว่าเออถ้า

แล้วก็ไม่คิดว่าจะมีร้านอีกต่อไป
ว่าลูกเมียก็คือท้อเหมือนกัน
เราต้องกัดฟันสู้เพราะว่าเรามีกันอยู่สองคนอะไรประมาณนี้
กันมากี่ปีแล้วคะ สิบกว่าปีสิบสี่ สิบสี่สิบห้าปี
ตอนที่ท้อตอนทำร้านเนี้ยเคยแบบร้องไห้ใส่กันไหม มีค่ะมีกะจะจะเลิ

เนี่ยพ่อเคยทะเลาะกับแม่แรงด้วยเหรอ?

จะไม่เอาแรงมาก จริงจังแล้ว

เขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวจะใจเย็นลงเดี๋ยวจะนู่นนั่นนี่
ก็เลยตัดสินใจอยู่ด้วยกันต่อทำร้านด้วยกันต่อ

หลังจากนั้นมาพ่อเป็นไงบ้าง

คือเรื่องของการใช้อารมณ์ก็ไม่มีแล้ว

ไอเรื่องแบบร้ายๆก็ค่ะ พ่อไม่ปาของแล้วเนาะพ่อเนาะ จ้า ครับพ่อหนูแอบถามหน่อยสิอะไรที่ทำให้เราประทับใจในตัวเขา ก็ว่าความ
มีความอดทนสูง นี่ว่าคนเข้มแข็งอดทน ใช่ไหมแล้ว ครับ

ใจอะไรในตัวพ่อ ประทับใจตรงนี้เขาเป็นผู้นำเป็น ผู้นำที่แบบ เขารับเราได้ทุกอย่าง ทั้งที่เรามีครอบครัวผ่านมาแล้วลูกก็คือไม่ขาดตกบกพร่องคือลูกเหมือนเหมือน ลูก ในไส้ เขาอะไรอย่างเงี้ย ใช่ใช่ค่ะ นี่ ค่ะ อ่า เหมือนเป็น ลูกเขา เลยอะ รักเรารักลูกเรา อะพูดถึงเรื่องราวความรักกันมาแล้วจะบอกว่าที่ร้านเนี่ยมีการแบบว่าบูชา ยันหรือ อะไรด้วยใช่ไหม อืมมีค่ะ

อันนี้อาจารย์ไพโรธ อาจารย์ไพโรจน์อะเขาไม่ได้เขียนให้ทุกคนนะ
ใช่ค่ะอันนี้จองข้ามปีค่ะ จองข้ามปี
ใส่ชื่อวันเดือนปีเกิดอะไรของเราลงไป
หลังจากที่ได้เป็นยังไงคะแม่

เป็นเป็นแผ่น แผ่นหนุน

ก่อนที่เราจะออกมาขายของเราก็ขอ

ก็คือเราอยากได้ยอดเท่านี้นะอะไรอย่างนี้

วันนี้ขอให้ได้ยอดเท่านี้เท่านี้เท่านี้
จ้ะถวาย ไข่ได้ค่ะ ได้แล้ว

คือดอกไม้ดอกไม้สีขาวดอกไม้
หอมอธิษฐานเอาสวดมนต์แล้วก็ขอ

เรื่องของแบบความเชื่อเป็นที่พึ่งทางใจ

แต่หนูบอกเลยว่าต้มยำแม่อร่อย

ขอบคุณทางตลาดด้วยค่ะ
ถ้าไม่มีเจ๊ที่ตลาดนี้ให้ความอนุเคราะห์ให้เรามาอยู่ตรงนี้
เราก็คงจะไม่มาถึงวันนี้
จะไม่มีร้านชื่อต้มยำหัวปลาอยู่ตรงนี้ค่ะ
ขอบคุณเจ้าของตลาดด้วยค่ะ ค่ะ

ได้เลยนะคะ ตลาดเจ้าแม่กวนอิมค่ะ

คุณแม่นะคะ ขอบคุณพ่อด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
แม่แค่ร้านแรกก็แน่นทั้งรสชาติ
ทั้งเรื่องราวชีวิตกันขนาดนี้
แต่ยังไม่หมดเพียงเท่านี้
เพราะที่ตลาดนัดซอยเจ้าแม่กลอิมแห่งนี้เนี่ยครับ
รวมร้านขายดีไว้เยอะจริง
ซึ่งร้านต่อไปที่ดูจะสะดุดตาน้องใบตอง

ทำไมโอ่งถึงมาอยู่ข้างตลาดแบบนี้

ปลาดุกอบโอ่งกับไก่ย่างอบโอ่งค่ะ
เดี๋ยวอันนี้ไก่ย่างปกติอบโอ่งก็จะเป็นตัวใช่ไหม

โมชั่นทุกวันพุธไก่ไม้ละสิบบาท
ทำไมเราต้องทำโปรโมชั่นอย่างนี้ด้วยอะ
ปกติแล้วขายสิบบาทค่ะพอขึ้นสิบสองแล้วจะเงียบนิดนึง
ก็คือวันพุธจะมีโปรโมชั่นถ้ามาวันพุธก็จะได้ราคาสิบบาทนะคะ
ทำไมเราต้องแบบใช้โอ่งในการอบไก่อย่างนี้
มันควันค่ะถ้าย่างแล้วมันจะควันเยอะมาก

วันหนึ่งขายได้เยอะขนาดไหนพี่ทอน

เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวใบตองขออนุญาตเข้าไป
ดูขั้นตอนวิธีการหมักไก่
เดี๋ยวบุกเข้าไปดูข้างในร้านกันค่ะ

ปั่นหมักลงไปแบบนี้เลยใช่ไหมคะ

แล้วก็อันนี้เป็นมีชูรสกับน้ำตาลแล้วก็เกลือค่ะ

ที่เห็นสีแบบนี้คือเราผสมให้สีสวยด้วย

แล้วทำไมเราถึงไม่ใช้ไก่เป็นตัวเลยค่ะพี่ทอน
กินง่ายไม้ละสิบบาทแบบนี้
อยากจะให้ดูว่า
สีสวยนะคะมีทั้งเนื้อทั้งหนังนะคะ

เป็นไม้ไผ่แล้วก็ใช้ลวดในการมัดนะคะ

หลายๆส่วน นะคะ

แค่นี้เลยเสร็จแล้ว

ถ้าไม่แน่นมันก็หลุดใช่ไหม
เสียบไก่เรียบร้อยเราจะไปย่างถูกไหมคะ

ก็คือเหล็กแบบนี้ แล้วเกี่ยวตรงไหนเอ่ย โอ้ตื่นเต้นอะไรขนาดนี้ ใช่ค่ะ คล้องตรงลวดเนี่ยค่ะ

ได้มาแล้วทั้งหมักทั้งเสียบทั้งย่างสุดท้ายได้ชิมแล้วจ้า

อันนี้น้ำจิ้มมะขามเหรอ ใช่ค่ะ ใส่ข้าวคั่วพริกป่นแล้วก็น้ำมะขามเปียก
น้ำจิ้มเขาจะมีความเป็นมะขามเปียกเปรี้ยวหวานแล้วมีหอมข้าวคั่วนิดนึง
กินกับน้ำจิ้มก็อร่อยอะแม่เอาจริงนะไม้สิบสองบาทอะคุ้มมาก
ท่าทางจะอร่อยจริงนะครับเนี่ยแม่แต่ตอนนี้ได้เวลาทำงานแล้วล่ะครับน้องใบตอง
เพราะความจริงแล้วเนี่ยพี่เจมส์กับพี่ทอนก็เพิ่งจะมาขายไก่อบโอ่งนี้ได้ไม่นาน
จะเป็นยังไงต้องคุยกับพี่เจมส์และพี่ทอนกันต่อเลยครับ
แอบถามพี่ทอนก่อนว่าเรามาทำร้านกับพี่เจมส์เนาะสองคนได้ยังไง
รายได้มันไม่ดีหรือยังไง
ก็เลยเปลี่ยนมาขายส้มตำที่ ลาดพร้าวหกสิบสอง

เราก็ทำที่ดูดทำแล้วมันก็ยังควรเหมือนเดิม

แล้วเราเริ่มเปลี่ยนจากการที่ใช้เตาย่างมาเป็นโอ่งย่างตอนไหนคะ

พอมาลงที่นี่มามันได้ยอด

คือวันแรกที่มาขายที่นี่จำได้ไหมเป็นไงพี่เจมส์

ปลาดุกนี่ประมาณเก้าสิบตัว

ที่เนี่ยมาถึงแล้วแบบขายได้ยอดใช่ไหมพี่ทอน

ต้นทุนไก่มันขึ้นอย่างนี้

เราก็เพิ่มสิบสองพอสิบ สองเงียบ เด็ก เดินมาอย่างเงี้ยสิบสองบาทเดินหนี ค่ะ ถ้าเกิด ก็สิบบาท อ๋อเขาอาจจะมีเงิน

กลับคืนมาสิบบาทก็ได้ ทุกวันนี้ใครเก็บตังค์ถามจริง เก็บตังค์ เรื่องนี้

จริงๆ จริงเรื่องนี้ไม่น่าถามเลยเนาะอะงั้นฝากพี่ทอนร้านเราขายที่ไหนกี่
โมงปิดวันไหนไหม หยุดทุกวันหวยออก ค่ะ ขาย
ตลาดเจ้าแม่กวนอิมจากบ่ายสองค่ะ ปิด บ่ายสองปิดสองทุ่มนะคะ มาได้